สบัดทั่วไทย
ตอนที่แล้วผมพาทุกคนออกทะเลไปที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี
เพื่อไปดูการทำโป๊ะปลาทูแห่งสุดท้ายในเมืองไทย
ซึ่งก็แอบผิดหวังนิดหน่อยนะครับ
พอเจอทั้งลมทั้งฝน แถมปลาทูที่จับได้ก็น้อยจนน่าใจหาย
แต่ยังเหลือโป๊ปลาทูอีกหนึ่งลูกอยู่ไม่ไกลกับลูกแรก
เพราะฉะนั้นแล้วไปครับออกทะเลไปล่าปลาทูกันต่อเลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่โป๊ะที่สองแล้วนะ
ใช้ประมาณ ห้าแสนถึงหนึ่งล้านบาท
แล้วก็โป๊ะเนี่ยเขาอยู่กับที่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วผลผลิตเขาจะได้ไม่เท่ากับเรือที่ลากอวนนะครับ
พอเขาลากอวนเนี่ยเขาลากได้ตั้งแต่ชายฝั่งถึงระยะ ยี่สิบ เมตร อันนั้นเขาได้ปลาทูในจำนวนที่เยอะมาก
แต่วันนี้เขาได้ในจำนวนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าพูดถึงความสดความอร่อย
ยกให้โป๊ปลาทูครับเนื้อแน่นสดอร่อยนะครับเพราะว่าเขาใช้เวลาไม่นานพอจับเสร็จเนี่ย
ขึ้นฝั่งใช้เวลาแบบนะครับประมาณวันหนึ่งนะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นอวนเนี่ยสองถึงสามวันนะครับเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นว่าโป๊ะที่สองจะได้ปลาทูเยอะไหมนะครับ
อันนี้เขายกมาจนเกือบจะสุดแล้ว
แต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นปลาทูเลยนะครับ
อันนี้มองด้วยตาเปล่าตรงนี้ได้ประมาณกี่โลฮะวันนี้
แต่มันก็มันก็พอได้นะพอได้แต่ไม่มาก อืม
แต่ได้ค่าน้ำมันค่าลูกน้องค่าอะไรอยู่มันเอาแน่นอนไม่ได้
ถ้าสมมุติว่าจะเอาไปขายแบบขายส่งขายคนกลางเนี่ย
ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มถ้าจะขายก็ต้องขายเอง
พอเป็นแบบนี้แล้วเขาก็เลยไม่ค่อยมีคนทำ
เพราะว่าไปหนีไปทำอวนมากกว่าอวนมันก็ได้เยอะกว่าได้เงินเยอะกว่า
บางทีเราอาจจะเป็นเทปสุดท้ายแล้วก็ได้ที่มาทำครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็จะเลิกแล้วนะ
วันนี้ปลาที่จับได้ถือว่าน่าผิดหวังไปนิดหนึ่งนะครับ
เพราะได้ปลาทูไม่มากอย่างที่คิดนะสิครับ
แต่นี่ก็คือสภาพของการทำโป๊ะปลาทูในปัจจุบัน
ที่นับว่าค่อยจะสูญหายไปจากเมืองไทยแล้ว
ผมได้มีโอกาสคุยกับคุณพ่อสำรวยที่สืบทอดการทำโป๊ะปลาทูมาจากรุ่นพ่อรุ่นปู่
ซึ่งเขาบอกกับผมว่าเตรียมวางมือจากการทำโป๊ะปลาทูในเร็วๆนี้แล้วนะครับ
ของคุณพ่อนี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับ
เป็นรุ่นที่สี่แล้วมั้งเนี่ยตั้งปู่ย่าตายายทำกันมาเป็นรุ่นที่สี่แล้ว

เริ่มแรกนี่คุณพ่อก็คือออกเรือเองเลยใช่ไหมฮะ ออก
อกเรือเองก็ก็ทำหอยอยู่แล้วทำหอยแมลงภู่แล้วก็เลื่อนไปทำโป๊ะ
มันก็มีอุ่นหลุนพอมีอุ่นหลุนก็ชักไม่ค่อยไหว

ไอ้เหลืออวนก็มาล้อมเต็มไปหมดอีก

ไม่ได้เรื่องแล้วรายได้มันไม่ไหว

จะร่ำลือกันว่ารสชาติอร่อยกว่าปลาทูอวนลาก
แต่ด้วยการลงทุนที่สูง
ส่วนปลาที่จับได้ก็มีน้อยลง

จึงค่อยเสื่อมความนิยมลงไป
จนอาจพูดได้ว่าคนรุ่นเรา
จะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ
ที่จะได้มีโอกาสได้กินปลาทูโป๊ะกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทย